กลับมาในช่วงนี้เราไปตลอดในโลกโซเชียล
ไปส่องดูแล้วไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊คตลอดข่าวก็มีเรื่องราวน่ารัก
แล้วก็ในโลกโซเชียลก็มีเรื่องราวน่ารักมาฝากด้วยเหมือนกัน
ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมเป็นช่วงของการสวดมนต์ข้ามปี
มนุษย์อย่างเราไปสวดมนต์ข้ามปีนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่มีเจ้าสี่ขาตัวตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ
ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีด้วยอะน่าเอ็นดู

หัวก็โพกสายสินมาคือทำมนุษย์มนุษย์เลย
นี้แมวเขาสวดกันข้ามปีแล้วเหรอครับ

เนี่ย ค่ะ แน่นอน เป็นแบบเหมือนคู่รัก พาแมว ไปแน่ เลย อ๋ อ
เลี้ยงเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พากันไปทำสิ่งดีต้อนรับปีใหม่

นั่งนิ่งสงสัยคงกำลังอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกนกหนูแมลงสาบหรือจิ้งจกที่เคย ล่วงเกิน กันไป ที่เคยตะปบไว้
แต่ทำเป็นเล่นไปคือจริงมันเป็นธรรมชาติของแมว
ถ้าใครเคยเลี้ยงแมวจะรู้ถ้าเกิดว่าจับแมวใส่ชุดใส่เสื้อผ้าเนี่ย มันจะนิ่งมันจะเดินไม่เป็น ปุ๊บนิ่งเลย
จริงผมเคยเห็นแมวที่เขาอยู่เอาจับชุดอะไรไปใส่นะมันเดินแค่ก้าวเดียวเท่านั้นแหละ

มันจะนอนแหมะทันที คงจะเหมือนแต่เออ แต่ อันนี้เนี่ย
ตัวนี้ ท่าทางจะเชื่องจะแสนรู้อยู่กับคนมานานก็เลยไม่ได้ตื่นคนอะไรนะคะ
เขาเห็นเขาก็เลยมาคอมเมนต์กันน่ารักบอกเป็นน้องแมวที่ดีน้องน่ารัก
บางคนก็แซวแบบโอ้โหสำรวมเชียนจู้เหมียว น้องน่ารักจังเลยดู
ในรถพระธรรมหรือเปล่าอันนี้ก็แซวกันไปชื่นชมกันไปถือว่าเป็นสีสันของช่วงปีใหม่นะคะ

ทำเป็นเล่นไปน้องใบตองผมเองเนี่ยนะเห็นคนอื่นเข้าไปสวดมนต์ข้ามปีผมก็สวดข้ามปีเหมือนกัน

แม่เนี่ยสวดผมสวดบ่นยับเลยข้ามปีข้ามชาติไม่รู้จักบ่นไม่รู้จักเหนื่อย
คุณแม่ คุณชนะบ่นอีกแล้ว ชนะเมาส์ตลอดเลยค่ะ
แต่คุณแม่เขาก็เป็นห่วงเราเขาก็เลยสวดเราข้ามปี

ถ้าคุณทำตัวดีคุณแม่ก็ไม่ต้องมานั่งบ่นมาสวดข้ามปีปากปิดปากแชร์
คุณต้องทำตัวดีคุณแม่ฝากมาแล้ว